ไปอีกหนึ่งที่จังหวัดตากเขาบอกที่นี่มีหนุ่มแต่งตัวดี
แต่ทำพฤติกรรมไม่ดีเท่าไหร่เลย
มาค่อยดูกันไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
อยู่ในอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ภาพจับได้นี่คนนี้ค่ะชายคนหนึ่งอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีได้นะ
บุคลิกท่าทางก็ดีนะปกติเลยค่ะเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็มุ่งตรงเข้าไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่ทางร้านเขาวางขายเอาไว้
ใส่ตะกร้า ถือตะกร้าช้อปปิ้งอะนะคะจังหวะนั้นทำโทรศัพท์อีกเครื่องที่วางขาย
ใกล้กันตกลงมาด้วยพนักงานเห็นก็เลยเดินมาดู
ในภาพก็เลยเอาทำทีสอบถามราคาสินค้าหน่อย
จากนั้นค่ะชายคนนี้ค่อยเดินถอยห่างออกมาจากพนักงาน
แล้วดึงเอากระเป๋าย่ามสีดำมาคลุมของในตะกร้าเอาไว้
แล้วก็เดินไปนั่งแอบหลบอยู่ตรงมุมเสาทำเหมือนเหมือนแน่นเหมือนเก็บของอะ
ใส่ไปคุณดูสิแล้วก็ลุกขึ้นเดิน
เดินไปหยิบลำไยอีกพวงหนึ่ง

คุณดูค่ะหลังจากเกิดเหตุนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามพนักงานในร้านเลยนะคะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับเพื่อนร่วมงานก็แยกย้ายกันทำงานคุณ
ก็เลยเหลือพนักงานประจำจุดชำระเพียงคนเดียวตรงเคาน์เตอร์นี้ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตอนแรกไม่มีใครรู้เลย
แต่รู้ตอนไหนตอนไหนตอนมาตรวจสอบสินค้าในร้านดูอะ
ถึงพบว่ามีของหายไปแล้วหายไปหลายรายการด้วยนะ
รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือมูลค่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นแหละ
ล่าสุด ทางร้านเขาทำยังไง
เอาคลิปไปลงในโซเชียลค่ะ
เพื่อประกาศตามหาตัวชายในภาพ
และเดี๋ยวจะตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

ถ้าคุณไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรคุณทำไปเพราะอะไรคุณรีบมาแสดงตัวดีกว่า
เพราะว่าแบบนี้คือเขารู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยคิดไม่ดีแหละ
คุณมาขโมยแหละเพราะว่าของในร้านเขาหายไป
แล้วคุณก็มีท่าทีพฤติกรรมที่มันดูแล้วเหมือนแบบมาขโมยของจริง